อีกเรื่องหนึ่งสลดไม่แพ้กันสลดจนไม่รู้ว่าแล้วใครจะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้
คุณลุงคนนึงบอกที่บ้านบอกว่าเออเดี๋ยวจะออกไปงมหาหอยนะ
หายไปไม่กลับอีกเลยค่ะสุดท้ายไปเจอนะคะ
เป็นศพจมอยู่ใต้น้ำแล้วถูกก้อนหินก้อนใหญ่สองก้อนทับร่างเอาไว้ไม่ให้ลอยขึ้นมาค่ะ
สิ่งเดียวที่ทำให้รู้ว่าเขานอนอยู่ตรงนั้นคือมือข้างขวาที่มันโผล่พ้นน้ำมานิดนึง
ที่ชี้อยู่นั่นคือก้อนหินก้อนเบอร์เรอนะคะครับ
โอ้โหเหตุการณ์เนี้ย น่าสลดใจจริงเพราะคนก่อเหตุเป็นชาย ป่วยจิตเวช
นี่ค่ะ กู้ภัยต้องยกหินน้ำหนักน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบกิโลนะสองก้อนนี้เนี่ย ครับ
ช่วยกันยกหินก้อนที่ทับร่างคนตายออกมานะคะร่างเขาถึงลอยขึ้นพ้นจากน้ำออกมาได้อะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักตีหนึ่งนะคะเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ใต้สะพานห้วยจระเข้มากค่ะ
ผู้ตายคือนายโกสมคริปรำวัยห้าสิบสี่ปีถูกก้อนหินขนาดใหญ่ ทับร่างเอาไว้
น้ำเนี่ยจริงลึกแค่แปดสิบเซนติเมตรนะคะแต่โดนก้อนหินทับเอาไว้
สภาพศพคือนอนหงายมีมือขวาโผล่พ้นน้ำมากล้ามเนื้อเนี่ยคือแข็งเกร็งไปหมดแล้ว
เนื้อตัวซีดที่หัวมีแผลชะกันด้วยแล้วก็เลือดไหลออกมาเยอะมาก
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงค่ะ
ก่อนที่จะพบศพคนตายเนี่ยหลานชายกับญาติญาติตามหากันทั้งวันเลยนะคะ
เพราะว่านายโกสมเนี่ยบอกกับหลานบอกเออลุงจะไปงมหอยไปด้วยกันไหม
พอดีหลานไม่ว่างหลานเลยไม่มาลุงก็เลยเนี่ยคนนี้คือหลานที่ลุงแกชวนออกมา
บอกเออผมไม่ได้ไปลุงแกก็ปั่นจักรยานออกไปงมคนเดียว
แต่หายไปเลย ทุกคนก็เดินออกมาตามหากัน
เจอแต่จักรยานจอดทิ้งบนสะพานแต่ไม่เจอตัวลุง
ส่องไฟหาก็แล้วตะโกนเรียกก็แล้วสุดท้ายก็เรียกกู้ภัย
กู้ภัยส่องไปส่องมาถึงเจอมือโผล่พ้นน้ำออกมาค่ะ
เขาก็ตรวจสอบพื้นที่รอบตรงนั้นไม่มีใครเลย
จากร่างของลุงโกสมกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ผู้ชายนี่ก้อนหินนะให้ดูผู้ชายคนนี้หน่อย

นี่เขานั่งอยู่คนเดียวเลยเป็นชายเร่ร่อนนะคะเก็บของเก่าขาย

ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะว่า
ตอนที่เขามาค้นหามางมร่างมากู้ร่างมาอะไร
ผู้ชายคนนี้ก็นั่งอยู่ตรงที่เดิมนั่งดูอยู่ทุกกระบวนการขั้นตอนเลย
แต่พอดูไปดูมาตำรวจเขาบอกแต่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ที่คนจะผ่านไปผ่านมาเป็นปกติไง
แล้วอยู่ทำไมผู้ชายคนนี้มานั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้
ก็เลยสอบเค้นไปสุดท้ายอ๋อผมฆ่าเขาเองครับ

แล้วที่น่ากลัวคือเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นการฆ่าแบบจับกดน้ำอย่างเดียวนะครับ
เขาเอาของแข็งฟาดฟาดฟาดที่หัวลุงโกสม
จับลุงโกสมกดน้ำเขาบอกกดอยู่ตั้งนานแน่

แล้วหลังจากนั้นค่อยเอาก้อนหินมาทับร่างแล้วก็เฝ้าศพเอาไว้เพื่ออำพรางค่ะ
ไม่ได้แขวนนะครับ

อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนนะครับเดินไม่รู้จักการเดินเมามาสเปะสปะ อ่า
มานั่งต่อหน้าต่อตาแล้วมาพูดสักถามพูดมากจริงนะครับ
อ่าแล้วตะโกนตะคอกใส่ผมบอกโอ้นี่ไม้เหรอ

มีดอิโต้ก็อยู่ใกล้ๆผมก็ไม่ได้จับนะ
คือเรามาเขาก็มาก่อกวนเราก่อนเหรอยังไง
ใช่ครับเขาบอกว่ามาหาหอยแต่เขาก็พูดมากกับผมอยู่ตั้งนานนะ

แล้วตะคอกใส่ผมเองนี่ไม้แล้วกูไม่กลัวมึงหรอก

นี่มีดอีโต้แล้วกูไม่กลัวมึงหรอก ผมมัน ผมเลยเอาผมก็ป้องกันตัวเลยครับ คือผู้ก่อเหตุพยาย

ผู้ตายมาก่อกวนก่อนแล้วจะทำร้ายเขา ครับ มาโวยวาย มาต่อว่าเขาก่อนแล้วเขาก็เลยป้องกันตัวด้วยการเอาไม้เนี่ยฟาดเข้าไป จับ อ่าฮะ
เขากดน้ำแล้วก็ ฆ่าเขาตาย ครับ แต่มันคือการอำพรางศพนะคุณนะ เอาก้อนหิน ทับแล้วตัวเองนั่งเฝ้าอยู่ริมตลิ่งตรงนั้น ใช่ สิบกว่าชั่วโมงอะค่ะ แล้วเล่าไปหัวเราะไปด้วยนะคะ จังหวะคุมตัวขึ้นรถแน่นอน ใครบ้างไม่โกรธอะญาติเข้ามาถึงปุ๊บซัดไปเลยหนึ่งทีนะคะ ซัดไปแบบเต็มๆ
นี่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องห้ามเอาไว้ค่ะ
อย่างที่บอก ผู้ก่อเหตุคนนี้นอกจากเป็นชายเร่ร่อนแล้วเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย
เราเลยมีความจำเป็นที่ต้องเบลอหน้าคนก่อเหตุคือหลายคนบางทีคุณผู้ชมชอบบอกว่า
เนี่ยคนทำไม่ดีคนทำผิดเนี่ยทำไมชอบเบอร์หน้ากันจังแต่ผู้ตายเนี่ยทำไมเปิดหน้ากันจัง
คือบางทีมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่จริงนะคะคุณผู้ชมอันนี้เราก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะ

อะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดเขากระโดงนะคะเป็นสถานที่จัดงานศพนายโกสมค่ะ
ได้คุยกับภรรยาของนายโกสมนะคะภรรยายังร้องไห้ไม่หยุดเลยนะเธอบอกว่า
เคว้งมาก ตอนนี้ไม่รู้จะอยู่ยัง ไง เป็นคนจิตใจดี ค่ะ
ลูกชายอยู่อีกหนึ่งคนแต่ไม่รู้จะอยู่กันยังไงเพราะสามีคือเสาหลักของครอบครัว
เป็นคนจิตใจดีค่ะ แต่ถ้าได้เมาแล้วแกก็จะเป็นคนเสียงดัง
กินเหล้าประจำ แกไม่เคยว่าร้ายใครก่อน ใช่ค่ะกินเหล้าประ แกกินเหล้าประจำไหมครับ
ยินดีให้เขามาขอเขามาศพแฟน
แล้วก็ ส่วนเรื่องคดีก็ให้ตำรวจเขาเดินเรื่องไปค่ะ
เขาก็เป็นภัยกับคนอื่นนะคะ
ก็คือเขาก็ยังคุยรู้เรื่องอยู่
ถามว่าเขาไม่เต็มไหมก็ อาจจะมีบ้าง
แต่พี่มองว่าเขาคุยรู้เรื่อง
เขาคุยว่าเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็คุยได้อะค่ะ
ก็อยากจะให้ให้ช่วยช่วยดูค่ะ
มันเป็นไปตามกระบวนความยุติธรรมของครอบครัวของพี่ด้วย

เพราะว่าถ้าน้องเคยทำเคยทำฆ่าคนได้แล้ว

เพราะว่าเขาเอาข้อว่าเขาสติไม่ดีมาอ้าง
นี่คือความคิดเห็นของตำรวจในฐานะน้องสาวคนตายนะคะบอกว่า

ถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวทเขาก็ต้องพาไปบำบัด

คุณจะฆ่าคนฟรีแล้วก็ไม่ได้รับโทษนะคะ
ทำแต่ที่แน่ครอบครัวและญาติของผู้ก่อเหตุเนี่ย

เบื้องต้นทางฝั่งครอบครัวผู้ตายบอกว่า
ญาติผู้ก่อเหตุไม่มีใครติดต่อมาที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลยนะคะ
ซึ่งทางด้านพี่สะพ้ายของผู้ตาย
ก็เป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลอีสานด้วย
เขาก็บอกว่าคือคนก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริง
มีประวัติเป็นผู้ป่วยมาสองปีแล้ว

ชาวบ้านเขาก็มีการพูดถึงกันในกรณีนี้เป็นวงกว้างเหมือนกันว่า

จุดเกิดเหตุก็อยู่ในหมู่บ้านที่มีคนพลุกพลาดด้วย

ถามว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท

อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตามเรื่องนี้ต่อให้

แล้วทางฝั่งญาติของผู้ก่อเหตุเนี่ยรับรู้แล้วหรือยัง